นี่คือตัวอย่างของการแปรรูปยางพารา
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเพิ่มมูลค่าให้มากยิ่งขึ้น
คุณผู้ชมสามารถจะแลกเปลี่ยนและส่งมุมมองความคิดเห็นมาได้
ว่าคุณผู้ชมเคยพบเห็นหรือคิดว่าสิ่งของเครื่องใช้อะไรบ้างที่จำเป็น

ใช้เป็นถนนใช้ทำเป็นปรับลานกีฬา
ถุงยางอนามัยถุงมือยางต่าง

ครับคราวนี้ครับคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการ
ในการจัดการกับพื้นที่สวนยางพาราบ้าง

บางคนมีพื้นที่ไม่ถึงสิบไร่
สมมุติว่าคุณผู้ชมมีพื้นที่ประมาณ หก ไร่ครับ
และเป็นชาวสวนยางภาวะราคาตกต่ำแบบนี้

วันนี้มีตัวอย่างของคนที่จัดการบริหาร

ใช้วิธีการบริหารแบบผสมผสานเชิงการเกษตร

สวนยางพาราบนพื้นที่กว่าหกไร่ในจังหวัดตรัง
ได้รับการจัดแบ่งพื้นที่บางส่วน
ถูกปรับเป็นคอกวัว เล้าไก่ โรงเพาะเห็ด

เจ้าของสวนยางตัดสินใจทำเกษตรแบบผสมผสาน
หลังต้องเผชิญกับปัญหาราคายางพาราที่ตกต่ำ
ส่งผลให้รายได้ไม่แน่นอนมาตั้งแต่เมื่อสิบกว่าปีก่อน
เมื่อรายได้ไม่สอดคล้องกับรายจ่ายจึงทำให้มีหนี้สิน
ชาวสวนยางพาราเนี่ยถ้าจะอยู่สวนยางอย่างเดียวไม่ได้
เพราะยางพารามันมีมันมีลักษณะกันว่า
กรีดได้สี่เดือนต่อปีเออต่อปีสี่เดือน อีกสี่เดือนก็ฝนตกกรีดไม่ได้
อีกสี่เดือนแห้งแล้งตัดใบตัดกิ่งไม้
คำถามว่าทำงานสี่เดือนแล้วอีกแปดเดือนล่ะเอาอะไรกิน
จากตรงนี้ก็เลยหาทางออกว่าแล้วก็มาเลี้ยงสัตว์ที่
มาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่สิมาเลี้ยงปลาสิ
อะไรที่ทำได้ในสวนยางพาราเราทำหมดเลย
วิรัติยอมรับว่าหลังจากเปลี่ยนจากการทำสวนยาง
มาเป็นเกษตรผสมผสานผลตอบแทนที่ได้รับก็ต่างกัน
โดยก่อนหน้านี้จะมีรายได้จากการขายยางพาราเท่านั้น
แต่ปัจจุบันมีรายได้หลากหลายช่องทาง
ส่งผลให้รายได้มีความมั่นคงขึ้น
และไม่มีภาระหนี้สินเหมือนในอดีต
คืออยากให้เกษตรกรไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดก็แล้วแต่
กลับมาเพิ่มมูลค่าของตัวเองให้ได้ในพื้นที่ที่ตัวเองมีอยู่

เพราะว่าถ้าล้มทั้งกระดานก็คือล้ม
แต่ถ้าทำอย่างนี้ตัวนู้นจะได้พยุงขึ้นมา
ที่สำคัญการทำเกษตรแบบผสมผสานทั้งการปลูกพืชหลากหลาย
เลี้ยงสัตว์แบบง่ายอย่างกบไก่ปลาดุก

จะเป็นเกราะป้องกันผลกระทบจากราคายางพาราตกต่ำ
ภาวะปัจจุบันได้เป็นอย่างดี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน